ล่าสุดค่ะคุณลิเดียสรรรัตน์นะคะ

สัปดาห์คือ สาม เดือนแล้วนะคะ ลงไอจีนี่

คำสูญ๐จุลาย๒๐๑๖
ก็คือตอนนี้ก็คือสามเดือนจุลายก็เก้าเดือน

ที่ลิเดียลงก็เขียนแล้วว่าท้องมา สิบสอง สัปดาห์นี่แหละ ยังไม่รู้เพศ

ยังคือจริงถ้ารู้ก็รู้ได้เลย
ไม่พอดีเขาอยู่นู่นอิตาลีตอนนี้ไง

แสดงความยินดีด้วยลิเดียน่าเอ็นดู

มีเขาก็ว่ากันว่าจะมีอีกคู่นึง

บางคนบอกแอนอลิชาท้องแล้วจริงเหรอ?

คือมีข่าวออกมาว่าจะใช่หรือเปล่า
จะใช่หรือเปล่า แต่งกันนานแล้วนะมีก็ต้องน่ารัก

พี่ชาคริสอะไรอย่างนี้เห็นข่าวเขาเทียบกันมาอยู่

นึกออกป่ะปัญหาคือไอ้คิดไม่ทำการบ้าน

ทำบ้านอยู่รอเชื่อได้
อ้ำนัทเนี่ยนี่ไปทำบุญล่าสุดปีใหม่
เอาล่ะมดดำ

การทำลูกมันไม่ต้องเอาเวลานอกงาน

ที่บอกว่างานเยอะเลยมันคนละเวลา

น้องหมายความว่าพี่ชาคิดกำลังทำบ้านอยู่ไง
บ้านยังไม่เสร็จก็ต้องรอให้บ้านหลังใหญ่ของเขาเสร็จก่อนเขาถึงจะมีน้องหรือเปล่าพี่หลัง
มาก โปรเจกต์มาหลังเดียว โปรเจกต์มาเป็นปีแล้วจริง เอากี่หลังวะเนี่ย มันรวยจน
บ้านหลังใหญ่มากที่เขาลงไว้ ขายแล้วขายแล้วประกาศขายอยู่
คิดว่ารถทัวร์ลง ประกาศขายอยู่เอาไหมล่ะตอนนี้มันหาคนซื้ออยู่เนี่ย
โถขับรถฮอนด้าแจ๊สยังมีที่จอดเลยที่จอดรถยากมาก
ฉันอยากจะซื้อที่จอดรถมากกว่าซื้อรถเวลานี้
เอาไปเร็วอีกข่าวเดี๋ยวไม่มีเวลาหมด

แต่ตอนนี้ไปเรื่องของแอมหยก

แล้วก็น้องพีพี ค่ะพี่ ชอบ
กลับบ้านเรารักรออยู่คุณเพิ่งพาไปบ้านเขาเหรอ

อย่างนี้คุณผู้ชมเราไปถ่ายบ้านน้องเขามา

ก็เป็นรายการใหม่แกะกล่องเลยนะคะ
ก็ไปถ่ายบ้านน้องออนแอร์วันเสาร์นี้
อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็รอดูค่ะ
วันเสาร์ทางช่องเจ็ด กี่โมง ถูก

คุณผู้ชมอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ไม่มีอะไร

จากที่เราตามไปเมื่อวานก็ก็

ไม่ต้องประกาศความจริงให้คนได้รู้หรอก คือ
แล้วมันก็มีข้อความแชทนั้นออกมา

เขาเรียกตัวเองว่า กูอ่านหมดนะ อันนี้ไม่ได้คุยกับ
ถามว่ารู้สึกยังไงบอกเลยว่าผิดหวังมากกว่าเสียใจว่ะ
แต่มันทำอะไรจิตใจกูไม่ได้หรอก

กูจะเข้มแข็งเขาคุยกับเพื่อนเขากูจะเข้มแข็ง

กูจะอยู่ให้ได้และพร้อมบอกทุกคนและประกาศให้ทุกคนรู้ว่า
กูสบายดี นี่ก็นางพูดอย่างนั้น นี่ไง
คือมีคนไปให้กำลังใจเยอะเหมือนกันอย่างแอมกับหยกเนี่ยคือที่เขาบอกว่า
กลุ่มของหยกจริงเพื่อนแอมปัจจุบันก็เป็นเพื่อนของหยก
ซึ่ง ไอ้แอมเพิ่งไลน์มาหาพี่เมื่อวันที่เกิดเรื่อง เขาเป็นเพื่อนกันหมด
บอกพี่มดผมไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้
เหมือนไม่ไหวแล้วเหมือนเหมือนแบบว่าโดนหนักเหลือเกิน
ฉันก็พยายามจะถามมันแล้วความจริงเป็นยังไงล่ะมึง เออเออเออแล้วเขาว่า
มันยังไม่ตอบกลับมาเลยเนี่ย อ๋อพอพี่ถามปุ๊บเลิกตอบเลย เออนะ
ถามไปอีกสิ นี่แหละ ว่า เรื่องมันเป็นยังไงตอนนี้เป็นยังไง
ไปตอนนี้เขาลบไปหมดเลยแอมทางป้าอยากรู้
คุณหยกเขาก็แน่นอนอยู่คือหยกแต่เพื่อนที่ช่องเจ็ดทุกคน
ก็เข้าไป support support หยกเพราะทุกคนมันเป็นเพื่อนหยกหมดอะ หยกสิ
ใช่ ไอ้คุณวีเอยอะไรเอยก็คือกลุ่มหยกหมดหยกจริงๆเป็นชะนีที่แบบว่า
สันดารเหมือนผู้ชายนะ เขาเป็นคนตรงๆแมนมาก มันแมนมากพี่
มันเป็นคนที่เที่ยวด้วยสนุกมันเป็นชะนีที่แบบว่าเราไม่รู้สึกว่ามันเป็นชะนีอะ

เพราะฉะนั้นสมควรแหละยายหยกเพราะหล่อนเป็นอย่างนี้

อย่าหยอกสมน้ำ หน้า อ๋อเหรอไม่ใช่เหรอ อ๋อเหรอ ก็ถูกต้อง แล้ว ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ สิโอ้ ไม่ใช่ แต่เขาก็เข้มแข็งหยกเขาก็เข้มแข็งของเขาแหละตอนเนี้ยนะเศร้าดิเขาเศร้าเลย เศร้า แต่เขา แต่มันก็คงจะเศร้าบ้างล่ะ มันเศร้าเหรอ
เขาอยู่เยอะเหมือนกัน นี่พูดถึงอีแอมเนี่ยไอแอมเนี่ยไม่

มันขนาดนี้คือใครรู้ไหม พี่ลูกศร ลูกศรธนาพรนะ ใคร อ๋อเหรอ เขาเปลี่ยนมากี่รอบพี่แอมเนี่ย
เปลี่ยนมาหลายอย่างฉันถามบอกคือพี่ก็เป็นคนที่แบบว่าเป็นเด็กในบ้าน
แกก็เป็นเด็กในบ้านอยู่ช่วงหนึ่งเลยคือไม่ใช่ผัวเป็นเด็กที่อยู่ในบ้านเหมือนคนทั่วไปอะ
ก็ดูปุ๊บมันโอกาสที่มันจะดังอายุมันขนาดนี้แล้วมันโอกาสดังมันไม่มีแล้ว
อยู่ดีเข้าวงการก่อนฉันนะคะ
เข้าวงการก่อนดิฉันนะคะ จริงเหรอแต่หนูเจอเจอพี่แอมมาเนี่ยเป็นสิบปีแล้ว
คุณแอมเนี่ยเล่นตั้งแต่ช่องสามเนี่ยเข้าวงการก่อนรถเมย์อีก
เปลี่ยนชื่อปุ๊บเชื่อไหมพี่อยู่ดีพระเอก

แต่นางก็ยังมีไปทำไอ้สุสานคนเป็น
เปิ้ลนะยังมีเยอะถ้ามีเวลาเนี่ย

คืนนี้พี่มนต์กระมวลฉัดเสนเมคอัพ

มันยังเหลือตั้งอ๋อมันต้องออกก่อนนาทีนี่ว่ะเออ

ความที่เป็นคนที่แบบตลกปกฮาสนุกสนานเนี่ย
ทำให้เขาเจอดีเกือบตายมาแล้วที่เขาใหญ่

บอกว่าเออถ้าสมมุติไปเขาใหญ่หรือไปไหนก็แล้วแต่
ต้องดูเพราะเราไปเขาใหญ่กันบ่อยนะฮะ
คืนนี้สามทุ่มสี่สิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีนะฮะ
กับมูไนท์ไม่เชื่ออย่ารบหลู่มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร